ไปดูต่อกันที่หมอเป้งกันบ้างดีกว่า

แต่ว่าในละครเขาเป็นหมอนะคะสำหรับพี่ซันนี่
คนติดตามแล้วก็กำลังเข้มข้นด้วย
เรียกได้ว่าเข้มถึงขนาดที่คนเนี่ย

เจ้าตัวบอกว่าเอาจริงอันนี้ของผมเลย
แล้วก็ไม่ต้องมาให้ขออนุญาตหนุ่มตัวจริงของต้าเหนิงอย่างเจเจอีกด้วยนะคะ
เราตั้งใจทำงานครับอยากให้มันดีแล้วก็ไม่อยากให้มันเยอะเยอะ
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไปลำบากเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยบดกันอยู่นานประมาณ สามชั่วโมงบดฟืบฟาบฟืบฟาบอยู่ ปากเปื่อย
ล้อเล่นไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องบอกกันด้วยเหรอผมไม่รู้
ต้องบอกบอกนิดนึงเออก็เป็นแฟนกัน
ไม่เกี่ยวมันคือการทำงานเพราะเราไม่ได้คิดไม่ดี

มันลงข่าวหน้าไหนเนี่ย ฮะ มันลงข่าวหน้าหน้า หน้าหนึ่ง